ความเชื่อแบบนี้นะครับที่อื่นก็มีเหมือนกันที่จังหวัดกาลสิน
ซึ่งเขาก็มีพิธีนะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นการปัดเป่า
โอ้โห เอาแต่เอาแต่เป่าไม่เอากลิ่น ไม่เป่า ปัดเป่า
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากตัวเรา
งั้นดิฉันอยากจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายบ้างค่ะ
อยากปัดเป่าบ้างเหรอ ดิฉันก็อยากค่ะหนึ่ง ยังไม่ได้ทำตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูข่าวก่อน
แล้วเดี๋ยวคุณสองคนค่อยมาปัดเป่าทีหลัง ติดตามกันนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้
ไปดูภาพบรรยากาศหน่อยครับ นี่เลยครับที่สารากลางหมู่บ้าน
บ้านสุขสวัสดิ์ตำบลหลุบจังหวัดกรสินนะครับ
ชาวบ้านที่นี่เขารวมตัวกันจัดงานพิธีทำบุญชำฮะหรือว่างานบุญเดือนเจ็ดขึ้น
เพื่ออะไรเพื่อสืบสารและสืบทอดพิธีที่ทำกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่บรรพบุรุษ
โดยภายในพิธีนะครับชาวบ้านเขาก็จะนำของมาสักการะเช่นอะไรบ้าง
อะไรคะ มีดอกไม้ทูบเทียนรวมถึงหินทรายใส่ถัง
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่ากะขุ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยวางเอาไว้ใส่ถังเนี่ยกะขุเนี่ยนะครับ กะขุ
กระคุเนี่ยนะฮะกระคุเข้ามาวางเอาไว้ใกล้เนี่ยเต็มไปหมดเลย
ขั้นตอนภายในพิธีจะเริ่มจากพิธีทางสงฆ์นะครับโดยพระสงฆ์จะเริ่มสวดมนต์
ทำพิธีในช่วงค่ำระหว่างที่ทำการสวดนั้นชาวบ้านก็จะเริ่มจุดเทียนและนำเทียนเนี่ยนะครับ
ไปวางลงบนหินทรายที่อยู่ในถังจนเสร็จสิ้นการสวด
ทำแบบนี้ป๊าบเนี่ยนะครับเขาก็จะวางถังเอาไว้แบบนี้จนถึงรุ่งเช้า
จากนั้นพระสงฆ์ก็จะทำพิธีปลุกเสกหินทรายที่อยู่ในถังทุกใบ นี่คือบรรยากาศในช่วงเช้า ค่ะ
พร้อมกับพรมน้ำมนต์เมื่อเสร็จสิ้นจากการพรมน้ำมนต์แล้วก็จะร่วมกันรับประทานอาหาร
แล้วก็นำหินทรายในถังเนี่ยนะครับ

ไปหวานไปหวานตามหลังคาบ้านเรือนของตัวเอง

เพราะเชื่อกันว่าการทำแบบนี้จะเป็นการปัดเป่า
ปัดเป่า พอแล้วค่ะ
เป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากบ้านแล้วก็หมู่บ้านนะครับ
จากนั้นก็ยังเป็นการชำระจิตใจของคนในหมู่บ้านให้บริสุทธิ์อีกด้วย

เป็นประเพณีโบราณที่เขาทำสืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะ
เขาปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากหมู่บ้าน
แต่คุณเนี่ยเอาสิ่งไม่ดีมาโดนดิฉันกับคุณนิวนาวเต็มไปหมดเลย ดิฉันอยากจะขอกะคุมาสักสักถังหนึ่ง ค่ะ
เอามาปัดเป่าอะไรแถว เราพร้อมจะปัดเป่าคุณชนะหรือยังคะ พวกเราเนี่ยพร้อม คุณพร้อมไหม ค่ะ ครับ ผมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่